ช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาลคุณค่ะแต่ละคนเขาก็ออกจากบ้าน
ไปถ่ายร่งถ่ายรูปเดินทางไปท่องเที่ยวกันบ้าง
มีอีกหนึ่งสถานที่ที่เขามีการจัดกิจกรรมต้อนรับเขาดาวน์ใช่ไหม

ที่ที่ดิฉันจะพาไปต่อไปนี้บอกได้คำเดียวว่า
สวยมากจริงแต่ต้องให้คุณชนะช่วยดูนะว่าสวยมากจริงหรือเปล่า

โอ้โห ผมดูนี่ผมรู้เลยนะ
ว่า ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะนิสัยเป็นคนตรงๆ

ตรงไหนก็น่ารักไปหมดเลยครับ

แล้วดูสิครับแม่ที่ไหนที่ไหนที่ไหนอยากรู้
อยากรู้ใช่ไหมไปดูกันนะคะภาพสวยที่เราให้ดูกันเนี่ย
นางแบบเขาก็สวยมากเลยพาคุณผู้ชมไปที่ปากน้ำโพ
โอ้สาวปากน้ำโพนี่โก้จริง
ตึงตึงตึงตึงตึงตึง

สาวปากน้ำโพนี่โก้จริง

เพราะว่าภาพสวยไฟสวยนางแบบสวย
ที่เราพาคุณผู้ชมไปดูเนี่ยนะคะ
จัดขึ้นคืองานเทศกาลหุ่นโคมไฟ
ที่ลานมังกรอุทยานสวรรค์ตำบลปากน้ำโพนั้นโก้จริงๆ

ซึ่งตั้งแต่วันแรกที่ทางจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะคะ
เขาเปิดให้เข้าชม
ก็มีประชาชนชาวปากน้ำโพเนี่ย
มีนักท่องเที่ยวด้วยทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างชาติ
เดินทางมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันเยอะมากนะ

ประดับประดาก็หลากหลายสีสันแล้วก็งานยิ่งใหญ่มากจริง
เพราะว่านี้มันเป็นงานเทศกาลหุ่นโคมไฟด้วย
ทางด้านดรประกิตนรงตนุพล
ในฐานะประธานการจัดงานท่านก็เปิดเผยบอกว่า
เทศกาลหุ่นโคมไฟนี้นะคะ
จะจัดขึ้นไปจนถึงวันที่ หก มกราคมปีหน้าเท่านั้น

อีกไม่กี่วันเองนะซึ่งภายในงานนะคะ
คุณผู้ชมก็จะได้พบกับหุ่นโคมไฟสามพิภพแดนสวรรค์
ว้าวการประกวดหุ่นโคมไฟก็มี
ต้นไม้แห่งความปรารถนาอุโมงแห่งแสง
และยังไม่หมดค่ะยังมีการแสดงแสงสีเสียงสุดตรการตาอีกมากมาย

และยังมีกิจกรรมช็อปชิมแชะ ลุ้นรางวัลในงานอีกด้วยครับ
และที่ชื่นชอบกว่านั้นก็คือที่นี่เนี่ยงานนี้เข้าชมฟรี

แล้วก็ต้องบอกว่าในคืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมก็คือวันส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่เนี่ยจะมีการนับถอยหลังเพื่อเริ่มปีใหม่ไปพร้อมๆกันที่บริเวณนี้ด้วย ครับ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนท่านไหนนักท่องเที่ยวคนใด
ที่ยังไม่มีแพลนว่าจะไปเข้าดาวน์ที่ไหนยังไงดี
เดินทางไปได้นะคะที่ปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์
ถือว่าถ้าไปแถวนั้นก็ไปเคาน์ดาวน์แล้วก็ไปพักผ่อนด้วย

ได้ไปดูหุ่นไฟโคมไฟที่มันยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้ด้วย
นครสวรรค์นี่เปรียบเสมือนเป็นทางผ่าน

เพราะว่าสาวปากน้ำโพนั้นโก้จริง
เออ ก็ ยังไม่เหมือนกันอยู่ดี

เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวซ้อมก่อน จริง